คราวนี้ไปดูเรื่องราวจากกล้องวงจรปิดอีกเหมือนกัน

แต่จับภาพคนที่เขาแดนส์กระจายได้ค่ะ
อันนี้ไง
เจอกล้องเป็นไม่ได้จะต้องออกสเต็ปนะ
แต่ต้องมีท่ามีทางเอาเดินแบบมาก่อน
แล้วก็มาโพสต์นะคะจากนั้นก็ เออ full turn.

แม่ไม่ธรรมดาจริงเลย
เป็นกล้องวงจรปิดอยู่ที่โรงเรียน
ตามอาคารเรียนก็จะมีมุมต่างใช่ไหม

รู้ว่ามีกล้องไงขอนิดนึง
ออกสเต็ปยกยักษ์ใส่สะโพกมีเล่นกล้องเล่นหูเล่นตาด้วยนะคะ
โอ้โหใครมาดูแล้วก็ยิ้มไปตามกันนะคุณผู้ชม
ใครเป็นบ้างต้องบอกเวลาเจอกล้องหรือเจอกระจก
ก็ต้องหยุดส่องหยุดดูอะไรนิดนึง
เป็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอยู่ไง

เออมันต้องสวย

แต่ตอนนี้ไม่เต้นเพราะจะอ่านข่าว